จะมีการแข่งขันวิ่งมาราทอนระยะต่าง

จัดโดยกองทุนกำลังใจในพระดำริ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
นะครับ รายการนี้มีที่มาอย่างไร
ครับ นับเป็นครั้งแรกที่กองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภากระทรวงยุติธรรม
ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
เข้ามามีส่วนพัฒนาในเรื่องของกีฬา
กับกิจกรรมต้อนรับศักราชใหม่ในชื่อ
เป็นการแข่งขันวิ่งปั่นจักรยานชิงถ้วยประธาน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
บริเวณไร่องุ่นซินเวอร์เล็กเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
โดยนาวาโทเอกสิทธิเอี่ยมยิ้มรองประธานจัดงานยอมรับว่า
กระแสตอบรับจากผู้มีใจรักในกีฬาวิ่งมาลาทอนและปั่นจักรยาน
นับว่าดีมากถือเป็นกำลังใจให้กลุ่มกองทุนของเรา
ได้พัฒนากิจกรรมดีๆ เพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไป
ก็กองทุนนี้ก่อตั้งเมื่อปี ห้าสาม นะครับ
ซึ่งเป็นกองทุนที่สนับสนุนโครงการกำลังใจในพระดำรินะครับ
ซึ่งตัวโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่สังกัดสำนักงานกิจการในพระดำริของพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาสังกัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ
งานของโครงการก็คือเป็นงานที่ช่วยเหลือผู้ต้องขัง
โดยเฉพาะในกลุ่มแรกที่ทางโครงการได้เริ่มเริ่มไปทำนะครับ

ก็คือเป็น โครงการที่เกี่ยวกับผู้ต้องขังหญิงคือ
เช่นเดียวกับหวานดารานักแสดงที่ชื่นชอบในกีฬาปั่นจักรยาน
ได้พูดถึงจุดเริ่มต้นของการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้

ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ารู้สึกดีที่มีโอกาสได้มาเข้าร่วม
แล้วพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมแข่งขัน
ก็ศึกษาว่ามีระยะทางเท่าไหร่บ้าง
แล้วก็เห็นผู้เข้าร่วมนะคะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

เพราะว่าส่งเสริมให้เห็นว่าเมืองไทยเราก็คือส่งเสริมเรื่องด้านกีฬา
โดยเฉพาะ กีฬาจักรยานเนี่ยก็คือได้ทั้งการแข่งขัน
แล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อในการแบบออกกำลังกายก็ได้

บทเพลงก็ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทางกองทุนกำลังใจ

มีโอกาสได้รับฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จากน้ำเสียงของเหล่าศิลปินนักร้องชื่อดัง
และวงออเคสต้ากองดุริยางทหารเรือ
ครั้งนี้ก็คือเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขอ เสียงแบบคอนเสิร์ตปรบมือ ดัง ลั่น ศิวเล มาเลยโดย พระองค์พระเจ้าหลาน เธอพระองค์เจ้าพัชร
ยภาท่านทรง มีพระดำริเกี่ยวกับ กับโครงการกำลังใจขึ้นมา
เพื่อที่ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส
และนี่คือกิจกรรมดีๆที่สามารถช่วยเหลือผู้ที่เคยก้าวพลาด
กลับมามีกำลังใจต่อสู้ชีวิตอีกครั้ง
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน